ท่านผู้ชมครับเช้ามืดวันนี้ครับมีคุณลุงคนหนึ่ง
แกก็ขับรถตุ๊กนะฮะอยู่แถวพื้นที่ในกรุงเทพนี่แหละ
ก็ขับไปก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรถมันเร่งไม่ขึ้น
พอลงไปดูอ้าวลากผู้ชายมาคนหนึ่งฮะ
ซึ่งเขาเสียชีวิตแล้วก็คือลากศพมา

ใช่เนี่ยครับก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นซอยพัฒนาการสามสิบเก้าเขตสวนหลวงกรุงเทพนะครับ
ที่สภาพตรงนี้ฮะด้านหน้าพังยับเยินแบบนี้อยู่ห่างจากรถตุ๊กๆสักสามร้อยเมตรอะนะที่ล้มคว่ำอยู่นะครับ
ส่วนคนที่ถูกรถตุ๊กลากร่างมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นผู้ชายนะฮะ
ลักษณะก็คือสวมเสื้อยืดคอกลมสีเทาสวมเสื้อคลุมสีดำ
กางเกงขายาวสีน้ำตาลมีบาดแผลที่ศีรษะแตก
เลือดไหลออกเยอะมากแขนซ้ายนี่หักผิดรูปนะครับมีบาดแผลถลอกตามร่างกายเยอะแยะไปหมด
ตรวจสอบตอนหลังนะครับทราบชื่อว่านายรัชพล นามสกุลเหล่าอำนวยชัยอายุยี่สิบเจ็ดปี
ตุ๊กสีฟ้าคันหนึ่งนะครับจอดอยู่ในที่เกิดเหตุ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นนายรัชพลผู้ตายเขาขี่จักรยานยนต์มาจากทางสี่แยกคลองตัน
มุ่งหน้าไปยังแยกพัฒนาการก็ขี่มาเร็วพอสมควรแล้วก็เสียหลักล้มลง
แต่ตอนที่เขามาดูกันเนี่ยเขาเห็นแต่จักรยานยนต์ เขาไม่เห็นตัวคนขี่
ไม่รู้ว่าไปไหนมารู้อีกทีเอ้ามีรถสำล้อหรือว่ารถตุ๊กเนี่ย
มาเหยียบแล้วก็ลากร่างไปนะครับ ก็ไปไกลทัก สามสี่ร้อยเมตรได้
ช่วงสายที่ผ่านมาครับนายทองใสคนขับตุ๊กนะครับไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสอนอคลองตันนี่ฮะ
คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราก็ได้คุยด้วยนายทองใสยังตกใจอยู่เลยนะฮะ
เล่าบอกโอ้โหนี่เล่าไปน้ำตาคลอเบ้าไปเลยนะคุณสุปีดาบอกนะครับ
แล้วก็บอกว่าช่วงเกิดเหตุนี่มันเช้ามืดตีสี่กว่ากำลังขับรถตุ๊ก
จะเอาผลไม้ไปส่งให้กับแม่ค้าที่ตลาดแถวพัฒนาการ ขับมาสักประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
มาถึงก่อนซอยพัฒนาการสามสิบเก้าเห็นอะไรอยู่บนถนนแต่มันมองไม่ชัด มันมืด
ไฟสว่างก็น้อยไฟส่องสว่างคิดว่าเป็นถุงดำหรือว่าถุงขยะ
ก็ขับรถทับไปหลบไม่ทัน ขับรถต่อไปได้อีกสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
จากก่อนถึงซอยพัฒนาการ สามสิบเก้า ไปถึงซอยพัฒนาการ สี่สิบสาม
เอ๊ะทำไมเร่งเครื่องไม่ขึ้นก็เลยจอดรถลงมาดูว่ามีอะไรติดที่รถหรือเปล่า
ลงไปดูนี่ตกใจเลยฮะที่ติดอยู่เนี่ยคือร่างคนนะครับติดอยู่ฝั่งขวาของรถตุ๊กนะครับ
โอ้โหนายทองใสบอกว่ามือไม้สั่นเลยค่ะ ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ ครับ
มีพลเมืองดีขี่รถจักรยานยนต์ตามมาก็มาช่วยนำร่างของผู้ชายคนนี้ออกจากรถ
โทรเรียกกู้ภัยแจ้งตำรวจนายทองใสยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนขับรถชนเขาเสียชีวิตนะคะ
แต่ที่ทับร่างเพราะมองไม่เห็นจริง
ก็วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป รถเร่งไม่ขึ้น
เร่งไม่ขึ้นก็เลยลงมาดู
ลงมาดูก็มีมอไซค์วิ่งมา
ถึง กู้ชีพเข้ามา
ก็วิ่งมาเรื่อยก็ช้านึกว่าเป็นพวกถุงพวกอะไร
ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นไม่เคยชนไงมันก็เลยก็ตกใจ
พูดไม่ออกทำอะไรไม่ถูกเลย เจ้าของอู่ตุ๊กตุ๊กบอกว่า
นายทองใสทำงานกับตัวเองมาสามสิบกว่าปีไม่เคยมีประวัติเรื่องของอุบัติเหตุเลยนะคะ
ขับรถดีมากขับช้าค่อยค่อยขับเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ก็สงสารนายทองใสนะ
นายทองสัยคงตกใจ ก็นายทองสัยคงมองไม่เห็นจริงจริงอะ
แล้วก็ขับไปทับร่างนะคะตำรวจบอกว่ายังไม่สรุปสาเหตุการเสียชีวิตของผู้ชายคนนี้นะคะ
แต่ว่าดูจากสภาพรถเวสป้าก็พังอะค่ะเหมือนกับไปชนอะไรบางอย่างจนรถเนี่ย
คอรถหักนะคะไฟหน้าแตกละเอียดเลยไฟเลี้ยวด้านซ้ายหลุดออกมา
ฝั่งด้านซ้ายของรถก็มีรอยถลอกจากการถลายกับพื้นถนนก็นำรถไปไว้ที่โรงพักนะคะ
ส่วนตุ๊กก็อยู่ในสภาพดีไม่ได้มีร่องรอยการเฉียวชนหรือกระแทกอะไรด้วย
เรื่องคดีความตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาในทองใสคนขับตุ๊กนะ
เพราะว่าต้องสอบปากคำก่อนต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อน
เบื้องต้นตอนนี้ก็ได้เรียกครอบครัวของผู้ตายมาคุยนะคะ
ศพก็ส่งนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาก็รอให้ญาติติดต่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วเดี๋ยวสรุปถึงสาเหตุกันอีกทีหนึ่ง